เงียบแต่งานเพียบมากพอตัวเลยค่ะ
สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้นะคะเพื่อนคณินนั่นเอง
แต่พอถามปุ๊บก็เขินอายไม่ขอพูดถึงนะคะ
ส่วนเรื่องงานค่ะก็ยังมีต่อนะ
ตอนหลังจะอัพลุคแมนออกงานก็คว้าหน้าอกลึก
แต่ยังมีสัญญาช่องอีกหรือไม่ไปฟังทั้งหมดจากหนุ่มเพื่อนกันเลยค่ะ ก็จะ ทำไมมันหน้าอกลึกขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย ค่ะ มันอะให้เข้ากับธีมเรื่อง อ่าคือในในเรื่องละคร อ๋อ
ที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็จะถอดเสื้อเยอะ ถอดกางเกงได้ไหมคะ ถอดครับ ไม่ไม่ไม่ถอดไม่ถอด ไม่ได้หายไปไหนนะคะทำงานตลอด งานยังอยู่ช่องเหมือนเดิมนะ ไม่ไปไหน ไม่หายไปไหนครับทำงานอยู่ โอเค ครับ
ตอนนี้เพิ่งเซ็นไปห้าครับ ก็อยู่ยาว
ก็ยังคงมีสัญญาอยู่ยังอยู่ยาวนะคะคุณผู้ชม
ก็คือมีผลงานให้เราได้ติดตามกันอยู่เรื่อยนะ
ส่วนเรื่องรักก็ไม่เป็นรองใครนะก็หวานอยู่นะจ๊ะ